คุณผู้ชมดูกันต่ออีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องที่เราตามความคืบหน้ากรณีที่เป็นอดีตนายตำรวจ
คือโมโหสุนัขจรจัดเข้ามาในบ้านจะมาเล่นกับหมาของตัวเอง
แล้วก็ไปกัดรองเท้าของอดีตนายตำรวจเข้าอดีตนายตำรวจเนี่ยโมโหลากหมาออกมานอกบ้านกระทืบมัน
คือจนมันนิ่งไปเลยค่ะแล้วก็เอาซากมันไปทิ้ง
เรื่องนี้เนี่ยพอเป็นข่าวเป็นคราวมา เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง สี่โมงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
เราก็นำเสนอข่าวจนเมื่อวานนี้ค่ะญาติญาติของอดีตนายตำรวจเนี่ยได้พาเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ
ก็คือร้อยตำรวจตรีเกรียงศักดิ์ทองศรีเป็นอดีตนายตำรวจที่ก่อเหตุก็ได้เข้ามอบตัวกับพันตำรวจโทบุญเชิดจันมณี รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ในคดีคือใช้ไม้ไผ่ตีแล้วก็กระทืบหมาจรจัดตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านดีพร้อมสองที่ตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
แล้วเอาประเด็นแรกก่อนนะที่บอกว่ามาพบเจ้าหน้าที่ช้าเนี่ย
ทางด้านอดีตนายตำรวจเขาก็บอกแบบนี้ บอกว่าที่มาพบช้าเนี่ยคือ
จริงผมมีปัญหาด้านสุขภาพก็ออกจากราชการตำรวจไป
เพราะปัญหาด้านสุขภาพนี่แหละต้องกินยาต่อเนื่อง
แล้วผมต้องเดินทางไปรักษาตัวที่ต่างจังหวัด
แต่รู้ข่าวจากสื่อแล้วแหละตอนนั้นเครียดมาก
เลยมาเข้าพบพนักงานสอบสวนเนี่ยช้า
รวมถึงยอมรับทุกข้อกล่าวหาด้วยนะคะ
แล้วบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเนื่องจากความโมโห
เพราะว่าหมาจรจัดตัวนี้มันชอบแอบเข้ามาในบ้านเป็นประจำเลย

ก็เลยโมโหทำให้ใช้เท้ากระทืบจนมันตาย
เรื่องนี้เนี่ยนะคะเขาบอกด้วยเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพล
ตามที่ชาวบ้านเขาให้ข่าวก่อนหน้านี้ว่าเป็นคนมีสี
แล้วเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่
เอาเดี๋ยวฟังเสียงผู้ต้องหาอดีตนายตำรวจคนนี้หน่อยนะคะ มันมาจากไหนก็ไม่รู้มันเขาเข้าออกอยู่ ไม่มีไม่มีใครรับอะมันไม่มีใครรับผมก็ถามเขาว่า มีเจ้าของไหม พี่เก่งศักดิ์เห็นหมาตัวนี้มานานเนี่ย โอ้โหสี่ห้าห้าหกเดือนแล้วมั้ง ไปไปมามาเข้าเข้าออกออกแล้วพอเห็นผมมันก็วิ่งแล้วมันก็ไปเข้าบ้านอื่นมันก็เข้า ผมไม่ให้ไม่ให้ไม่ค่อยกินนะมันอันนี้ผมให้ข้าวหมาผมหมาผม มันก็ไปไปมา
อดีตนายตำรวจก็บอกด้วยนะว่าจริงๆผมเนี่ยเป็นคนรักสุนัข

แต่ว่าวันนั้นที่เกิดเหตุมันระงับอารมณ์ไม่อยู่จริง
ทีนี้ค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่ก็คือพันธุ์ตำรวจโทบุญเชิด
บอกว่าได้แจ้งข้อกล่าวหาทารุณกรรมสัตว์

โดยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี

หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ก็ได้ให้พนักงานสอบสวนทำสำนวนคดี
พร้อมนำตัวส่งฟ้องภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ